ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีข่าวมาหลายวันนะฮะวันนี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะ

ความรักเก้าปีของพระเอกนางเอกสาวชื่อดังนะครับคุณเวีย ศุกลวัฒน์แล้วก็เบลล่ารานีเนี่ย
คือวันนี้คุณเบลล่าออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวยืนยันชัดเจนว่าตอนนี้เลิกกันแล้ว
นี่นะฮะเมื่อช่วงเย็นห้าหกโมงเย็นที่ผ่านมาครับ
คุณเบลล่ามีงานอีเวนต์ที่ห้างดังแถวพระนครศรีอยุธยา

แต่อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเลิกกันแล้วแบบชัดนะคะ
แต่ก็บอกว่าลดสถานะลงมาแล้วเป็นแค่พี่น้องกัน
ไม่ใช่แฟนแล้วหลังจากที่คบหากันมาเป็นแฟนกันมาเก้าปี

เพราะว่าที่ผ่านมาหลายวันที่ผ่านมาที่มีข่าวแพร่สะพัดออกมาเนี่ย
ทั้งคุณเวียหรือว่าคุณเบลล่ายังไม่มีใครออกมายืนยันอะไร
หรือว่าพูดอะไรอย่างเป็นทางการเลยนะฮะ
แม้แต่ในสังคมออนไลน์ส่วนตัวของทั้งสองคนก็ไม่ได้บอกอะไรเลย
บางคนบอกอาจจะยังไม่ได้เลิกก็ได้คือแฟนคลับเขามีนะอันนี้ต้องยอมรับใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าเขาก็ยังตามอินสตาแกรมซึ่งกันและกันยังกดไลค์ให้กันอยู่ตลอดเวลา
เมื่อเช้าเนี่ยยังมีภาพมาภาพหนึ่งที่เขาแชร์กันบอกนี่ไงยังเห็นไปนั่งกินสุกี้ด้วยกันอยู่เลย
เห็นคุณเบลล่าก็ตอบแล้วใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้บอกภาพนานแล้ว
บอกหลายปีแล้วเนี่ยภาพเนี้ย ภาพเนี้ยภาพเก่า
แต่แฟนคลับก็ยังลุ้นอยู่ว่าแหมวันนี้ถ้าคุณเบลล่าให้สัมภาษณ์ อาจจะบอกว่าอุ้ยข่าวลือก็ได้
สุดท้ายเธอยอมรับนะครับว่าเป็นลักษณะที่ ทัศนคติหรือว่าความเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกัน
แต่ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะ
ขอใช้คำว่าปรับสถานะมาเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกัน

เพราะว่าก็ยังเป็นพี่น้องกันยังห่วงใยกันนะฮะ
ต่อไปก็อาจจะมีอะไรที่อาจจะนำพาให้

เพราะว่าแฟนคลับก็โหเห็นคู่นี้จะสิบปีแล้วนะคะใช่ครับ
จะครบสิบปีอยู่แล้ว คุณผู้ชมคะมาดู